คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
แล้วก็มีภาพจากกล้องหน้ารถสามารถบันทึกไว้ได้
ใช่ค่ะต้องบอกว่ากล้องหน้ารถที่บันทึกไว้ได้
เป็นของดีเจเจมส์ซึ่งเป็นดีเจเป็นพิธีกรชื่อดัง
เขาก็เห็นค่ะว่ารถสิบล้อมันมีเรื่องอะไรกับรถเก๋งขาวหรือเปล่า
ทำไมอยู่ดีทางรถสิบล้อเนี่ยควักปืนออกมาจะยิงรถเก๋งขาว
คือยิงไปแล้วด้วยมีเสียงปืนดังลั่นต่อหน้าต่อตาเขาเลยนะฮะ
ดีเจเจมส์แล้วก็คนที่อยู่ในรถของดีเจเจมส
ก็คือภรรยาแล้วก็ลูกตกอกตกใจกันทั้งคันนะครับ

ป๊าอย่าไปใกล้ เฮ้ยป๊าป๊า
โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยป๊าอยากไปใกล้เอ้ย
ป๊าป๊าคือภรรยาของดีเจเจมส์ก็ตกใจอะ

ซึ่งคลิปนี้เนี่ยดีเจเจมส์เขาโพสต์ทั้งใน เฟซบุ๊ก

เฟซบุ๊กใช้ชื่อว่าเจมส์นัทปวินกุลกัญญาดี
ก็เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมภาพในคลิปเนี่ยนะคะ
คือเขาไม่ได้ตั้งวันที่ไม่ได้ตั้งเวลาไว้
แต่ดีเจเจมสเพิ่งโพสต์เมื่อวานช่วงประมาณสามทุ่มใช่ไหม
ทุ่มสามนาทีฮะโพสต์ในเฟสของเขานะครับ
อแล้วก็ข้อความที่เขียนไว้เนี่ย
เขียนว่าน่ากลัวมากยิงกันเห็นเลย
แชร์ไปให้โลกรู้โหดเกินไป
เหตุเกิดสองทุ่มยี่สิบห้านาที
วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สอง ปี สองพันสิบเก้า
ก็คือเมื่อวานนี้ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ

รถสิบล้อทะเบียน เจ็ดหนึ่งขีดแปดหกเก้าหนึ่ง

เจอกับเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นก็คือต้นคลิปเนี่ย
ขับมาคู่กับรถบรรทุกพอเก๋งขาวขับไปใกล้รถบรรทุก
ปรากฏว่ามีการเล็งปืนมาจากในรถแล้วก็ยิงใส่เก๋งขาว
ซึ่งหลังจากนั้นเก๋งขาวเขาก็ขับออกไปจากที่เกิดเหตุนะคะ
เนี่ยค่ะก็นอกจากนั้นยังมีเสียงภรรยาพยายามร้องห้ามร้องเตือน
เพราะเขาบอกว่าในรถมีลูกมาด้วย
เวลาที่เขาโพสต์ลงไปเขาบอกว่าโอ้โหว่าเสียงปืนน่ากลัวแล้ว
แต่ในความน่ากลัวของเสียงปืนคือเสียงเมีย
ภรรยาก็ตกใจแล้วค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยตำรวจก็เร่งหาตัว
ทั้งคนขับรถสิบล้อรวมถึงรถเก๋งขาวนี้มาสอบสวนนะคะ
เอาภาพเก่ามาโพสต์ขึ้นเฟซแล้วบอกเป็นข่าวแล้ว
ดีใจจังจับคนยิงให้ได้นะครับ
แล้วก็พูดถึงไทยรัฐด้วยที่นำเสนอเรื่องของข่าวนี้
แล้วก็มีการเผยแพร่คลิปนี้ไปนะครับ